ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้เนี่ยนะคะมีแก๊งมิจฉาชีพเล่นใหญ่ตั้งตัว
เป็นแก๊งเงินกู้ขาโหด แล้วก็โทรทวงหนี้มีการขู่ว่าจะฆ่าล้างครัวขนาดนั้นเลยนะคะ ค่ะ
ยังไม่พอค่ะเขาบอกว่าเหยื่อเนี่ยเขาแค่เผลอเข้าไปกดดูเหมือนกับ
เข้าไปดูเมสเซจการทำธุรกรรม แต่ปรากฏว่ากลับเจอแฮ็กทั้ง เฟซบุ๊ก ถึงขั้นแฮ็กเฟซคนตาย
แล้วก็ไปทวงหนี้ก็ยังทำด้วยนะคะเอาไปฟังเสียงคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
ดีๆไม่ได้เหรอคะ อ่ากูอะพูดดีมึงอะไม่พูดดี
ใครก็แน่ไม่พูดดีกูถามหน่อยเถอะมึงตะคอกใส่กูเนี่ยฮะ
อ่าแล้วแต่มึงแล้วแต่มึง แล้วแต่มึงเหอะแฮกเฟซคนตายเนี่ย
ทำไมกูจะไม่คนนี้เขามีกูเป็นเพื่อนก่อน คนนี้ตายไปแล้ว
แล้วมึงมาเสือกอะไร มึงมาเสือกอะไรกูรู้ว่ามันตายไปแล้ว
พ่อแม่เขากูก็โทรคุยไปแล้ว แล้วมึงจะทำไม อะแล้วมึง
แล้วมึงแฮกเฟซเขาทำไม ฮะมึงเป็น อะไรมึงจะขึ้นเสียง
มึงพูดดีๆมึงพูดไทยชัดก่อนไหม มึงพูดไทยชัดก่อนไหม

อ่า ถึงกูพูดไทยพูดไทยไม่ชัดกูก็ไม่ใช่ตุ๊ดเหมือนมึงนะ อาตุลและ
ตาย หัวมึงเหรอกูเป็นตัว เหรอหนังหัวส่วนไหนของมึงอะ
เนี่ยค่ะการปะทะคารมเดือดต้องขออภัยคุณผู้ชมดูดเสียงเยอะมาก
คำหยาบนะคะ เป็นการปะทะคารมระหว่างน้องผู้เสียหายกับแก๊งเงินกู้ที่โทรมาทวงเงิน
และยังพูดจาหยาบคายใส่เหยียดเพศด้วยเล่นหนักไปถึงขั้นขู่ฆ่าล้างครัวเผาบ้านกันเลยนะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์มันยิง ตายไปแล้วเหอะ
ก็พบกับนายเอนามสมมุตินะคะ อันนี้เป็นน้องของผู้ที่ถูกอ้างว่าไปกู้เงินมา
ก็เล่าบอกว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยแฮ็กเฟซบุ๊คเพื่อนของเขา
ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็โทรมาทวงหนี้
เมื่อหลายวันก่อนแก๊งเงินกู้ใช้เฟสคนตายโทรศัพท์มาหาแม่ บอกว่าพี่ชายไปกู้เงินไปห้าพันค่ะ
แล้วไม่ยอมจ่ายก็เลยโทรมาตามกับบุคคลอ้างอิง
คำแรกที่พูดมาก็พูดจาไม่ดีแล้วคือด่าแม่ด้วยนะคะ
ทำให้โมโหมากและยังมาขู่โน่นขู่นี่
ทีนี้พอโทรมาอีกรอบนึงเนี่ยค่ะเขาก็เลยคุยด้วยเองเลย
แล้วขอหลักฐานที่อ้างว่าพี่ชายไปกู้เงินมาไหนหลักฐานน่ะนะคะ
แต่แก๊งเงินกู้ก็ไม่ยอมส่งให้ดูส่งมาเพียงชื่อบัญชีธนาคาร
และเลขที่บัญชีที่จะให้โอนไปใช้หนี้เท่านั้นและทุกครั้งที่โทรมาจะด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าทอ
เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นตุ๊ด อย่างนั้นอย่างนี้นะคะอ่า
แล้วก็ขู่จะมาเผาบ้านฆ่าคนในบ้าน ถ้าไม่ยอมใช้หนี้ที่พี่ชายเป็นคนกู้อะค่ะ
นอกจากนี้ยังส่งรูปภาพที่เขียนประจานพี่ชายว่าเป็นบุคคลโกงเงินคนอื่นทำให้เสียหายสารพัด
แล้วก็ส่งข้อความเสียงมาข่มขู่อีกสารพัดนะคะ ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ เป็นผู้ชาย โทรมาเมื่อสี่วันก่อนบอกว่าเดี๋ยวจะมาเผาบ้านนะระวังตายกันนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ท้าไปเลยบอก
นายเอยังบอกอีกนะคะว่าเขาก็โทรไปถามพี่นะเพราะว่าพี่เนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัด
อนุมัติไวรับเงินสดทันใจอย่างนี้นะ
ค่ะ พี่ชายเขาก็กดเข้าไปดูไงแต่ไม่ได้กรอกข้อมูลเลยนะ
คือแค่กดเข้าไปดูแล้วกดออก

อกจากนี้ยังรู้เบอร์โทรศัพท์คนใกล้ชิด
แก๊งเงินกู้ก็มีรูปภาพมีบัตรประชาชนพี่ชายด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเคยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กไง

ตั้งแต่วันที่พี่ชายเผลอกดเข้าไปดูแล้วมันก็เลยแฮ็กเข้ามา

ถ้ามีข้อความลักษณะนี้เข้ามาอย่าเผลอกดเข้าไปดูเด็ดขาด
ไม่อย่างนั้นตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพได้นะคะ
เดี๋ยวนี้แก๊งมิจฉาชีพเทคโนโลยีนี่เก่งจริงๆ อืม